สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด อุ๊ยสด ใหม่ ให้เยอะ เริ่มงงอะ
ก็วันนี้เนี่ยดูแบบว่านั่งกันผิดที่ผิดทาง ผิดที่ผิดทางจริง
แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้หนูพูดเลยนะ ถ้าเกิดคนสังเกตจริงๆอะนะ ทำไม อืม
เป้าแตกไม่ต้องแอบดูเพราะว่าเกิดเหตุแล้ว ไปบอกเขาทำไมล่ะ
วันนี้มาแทนพี่หนุ่มจริงต้องเป็นคุณหนุ่มกัญชัยแต่นี่คุณหนุ่มไม่มา
เกิดอุบัติเหตุนิดนึงค่ะเปิดประตูไปแล้วมันกระแทกเข้าไปที่ฟันปรากฏว่าฟันแตก ก็เลยต้องแบบไปทำฟันอย่างเร่งด่วนก่อน ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวหลอ
ใช่เพราะว่าเหตุการณ์เรื่องเปิดประตูเนี่ยบุโกะเคย

ฝึกงานอยู่ที่ที่หนึ่งพอฝึกเสร็จแล้วปุ๊บ
ก็คือปกติประตูนะฮะมันจะต้องกดมันต้องดันออกมา
แต่วันนั้นคือด้วยอาการแบบเอ๊ะทำไมดันประตูแล้วมันไม่เปิดสักที

แล้วตอนนั้นน่ะยังไม่กล้าไปหาหมอ
ปล่อยให้มันสมานเองก็เลยเป็นรอยนิดนึงคุณแม่เห็นไหมสังเกตดีตรงเนี้ย ตรงค่ะ

สามารถเลาะหน้าให้แล้วอะ เก็บไว้ทำไมอะ ฮะ หนูมันตรงตรงคิ้ว ไม่เป็นไรก็คือวาดคิ้วเอา ทำไมไม่เอาไปเอาออก
ก็ไม่เห็นแล้วไงเออ ไม่ได้คุณแม่
คุณแม่แพงขนาดนี้ต้องทำให้มันเนียนให้หมด
จริงๆแล้วแองจี้เนี่ยไม่ได้ว่าดูจะเป็นห่วง
เลยนะ คือเหมือนแอบด่าด่าตรงๆเลยดีกว่า เออ ไม่ต้องว่าเออ
ไปดูเป็นห่วงเป็นใยหรอก เดี๋ยวส่งไปนะเดี๋ยวส่งไปหานี่นะ เพราะหน้าพี่แพงขนาดนี้
ปอทนะหนูนะพร้อมกับน้องบลูนะคะหนู กูไม่ไปค่ะ
อย่างนั้น หนูไม่ไม่โชว์ว่าวิว เออ ถ้าเกิดโชว์ว่าวิวต้องไปหน่อย
เพราะว่าผิดหรือถูกก็มาดูกัน คือเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ปอทเรียกไปแล้วเหรอ
เป็นกระแสเยอะแยะมากมายตั้งแต่เมื่อวานอย่างที่ทราบกันคือก่อนหน้านี้ออกมา
ให้สัมภาษณ์พี่ต้นหอม แล้วเมื่อวานคุณซันก็ออกมาให้ สัมภาษณ์ ค่ะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องราวว่ากระทบเรื่องงาน ของคุณน้องบลูนี่นะคะ อืม
หลาย ๆ คนก็เลยไปจับจ้องว่าจริงๆแล้วกระทบกับงานของบลูเนี่ย
งานของบลูคือ อะไร ซึ่งหลาย ๆ คนก็ส่งข้อความมาบอกเรางานอะไร โอ้โห
นี่บอกว่าอย่าไปเรียกเขาว่าครูบลูนะเขาไม่ได้เป็นครู
นะเราก็แก้ข่าวให้เขาเป็นเอ่อน้องที่ขายเซ็กซี่
โชว์เซ็กซี่อย่างนี้แต่เรื่องอาชีพเนี่ยต้องมาดูก่อน
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าพันตำรวจเอกนะฮะสิริวัฒน์นะฮะ
ดีพอรองผู้บังคับบัญชาการปราบปรามการกระทำผิดนะ
เกี่ยวกับอาชญากรรมนะฮะทางเทคโนโลยีนะครับ
เปิดเผยว่าทางปอทเนี่ยได้มีการเรียกน้องบลูเนี่ยนะคะ
เน็ตไอดอลคนดังนะได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ภายหลังที่น้องบลูได้มีการเปิดกรุ๊ป วี ไอ พี นะฮะไลฟ์สดโชว์เรือนร่าง
คิดค่าสมาชิกธรรมดา สามร้อย พิเศษ วี ไอ พี ห้าร้อย บาทนี่นะคะ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวถือว่าผิดนะฮะ
พรบคอมพิวเตอร์แก้ไขพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราที่สิบสี่วงเล็บนะ
สี่คือเป็นการนำเข้าข้อมูลใดๆที่มีลักษณะรามกอนาจาร
เขาบอกว่าจำจำคุกนะไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะ และครั้งนี้นะฮะ
เป็นการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เวลาบ่ายโมง อืม
หากไม่มาจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สอง
และถ้าเกิดไม่มาอีก เกิดอะไรขึ้นคะ?
จับทันทีมีหมายจับเลย ทันที นะคะ ตายตายแม่
คน สวยจะต้องโดนจับอย่างเงี้ยนะ ล่าสุดนี่ไงน้องบลูเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็ได้เปิดใจกับทางทีมข่าวช่องดังแห่งหนึ่งว่า
ประเด็นที่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเรียกตัวเธอไปนั้นสืบสวนในวันที่ สิบ
คือจริงถ้าโชว์แต่ไม่ได้เก็บเงินอาจจะไม่เป็นไรหรือเปล่า
เอาโชว์ เฉยๆไม่ได้เก็บเงินแล้วจะเอารายได้จากตรงไหนคะ อ้าว

ถ้าเกิดสูงปกติเราคุยกันเองต้องมีอะไร
ไม่ว่าจะเป็นรูปหลุดหรืออะไรก็ชงแชร์เชอ โดนหมด โดนหมด
อันนี้น้องออกมาบอกว่าหนูไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันผิดกฎหมาย
นะฮะเพราะสิ่งที่มันโชว์เนี่ยมันไม่ได้อนาจาร

เป็นยังไง มันก็แค่เนี่ยแค่นี้เอง ในรูปแค่นี้เอง

เป็นเหมือนที่ตนถ่ายแค่วับแวมแวมเท่านั้นเอง

ความหมายเขาว่าอาณาจารย์หลายคนว่าต้องเห็นปฐุม
คือต้องเห็นต้องเห็นตัวของนี่หรือเปล่า

อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรหนูไม่รู้หนูไม่ผิดหนูก็อยู่เฉย
จนกว่าตำรวจเขาจะไปจับกันแล้วกันจบ
อ่างั้นก็ไม่ต้องไปให้รอให้รอมีหมาย เรียกหลังจากวันที่สิบ
เพราะเขาเพราะตำรวจเขาบอกแล้วนะว่า ถ้าไม่มารอบแรก ไม่มารอบสอง
รอบสามออก หมายจับเลยนะ แล้วก็ค่อย บอกตำรวจว่าไม่ผิดสามเอออืม
เพราะว่าเราไม่ได้เห็นอวัยวะเพศ เออ
ต้องไปเคลียร์กับตำรวจแล้วถ้าอย่างนั้น อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ก็อย่างนั้นละกันจบง่าย
คุณแม่เข้าไปคอมเมนต์พี่ต้นหอมด้วยหลังว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ

พี่ต้นหอมคือตอนนี้เอาพูดตรงๆนะเขาน่าจะมีความสุขกับการเลี้ยงลูก
แล้วก็งานเพราะว่านางอะมีงานทุกวัน
แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อนเนี่ยก็ไปให้กำลังใจแหละ
คือตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะให้จบตรงตรงนี้
เพราะเมื่อเช้าเนี่ยมะตูมจัดรายการแฉร้องไห้กลางรายการเลย

เพราะเขาบอกว่าเขาก็อึดอัดเหมือนกันที่จะออกมาพูดนู่นพูดนี่

แต่เพราะตอนนี้คนน่ะมาลุมว่าว่า
อ้าว ต้นหอมมาไม่เท่าไหร่ เพื่อนต้นหอมมาแหละตัวดี
อ้าวคราวนี้มะตูมก็โดนด่าไป

เขาสนิทกันคุณแม่เขาเป็นเพื่อนสนิท
คือเรื่องเกาะไม่เกาะแม่เราก็เราก็พูดแทนเขาไม่ได้เนาะ

ในมุมเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากพูดอีก
แต่ถ้าเกิดพูดอีกมันก็ไม่จบ
ดังนั้นพอไม่จบปุ๊บคนก็จะมาอ้า

หนึ่ง สอง สามเพราะเมื่อวานคุณซันเนี่ยเขาก็พูดแล้ว
อันนี้เราก็พูดแทนใครไม่ได้

ก็มีแต่ให้กำลังใจกันไป ใช่
เพราะว่าณต่อจากตรงนี้ไปคุณสันเองพูดตรง
เขาก็ต้องรับผิดชอบ น้องบลูเพราะเขาบอกเองว่า เสียหายน้องบลูเสียหาย เขาจะดูแล รับผิดชอบยังไงคุณ
เพราะว่ามีผลกระทบต่อเรื่องงานน้องบลู
แล้วหมายถึงว่าจะอะไรอะเลี้ยงดู ไม่ทราบ เอาแล้ว
อย่างพี่ต้นหอมก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็คือผ่านมาแล้วอย่างนี้เหรอคะ?
ก็เขาเลิกกันตั้งแต่สี่เขาบอกว่าสี่พฤษภาเขาเลิกกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
เลิกกันไปตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เราก็ไม่รู้แต่เขาบอกให้สัมภาษณ์

เขาก็คงอย่างนั้น แล้วก็ต้อง

ซื้อรถอย่างเดียวอ๋อตอนที่ไปซื้อรถด้วยกันตามข่าวที่บอกว่า

แม่ล้านหนึ่งเลยนะ เพราะตอนนั้นนะที่คนตามจับอะที่พี่หนุ่มบอกว่า เออเพราะเขา เขาก็ได้ว่าเขาไม่นั่นใจ
ใครสามารถถ่ายรูปคุณม้ากับแฟนได้ได้แค่ตั้งห้าร้อยเองนะตอนนั้นน่ะ
แล้วมีไหม แล้วลดลงมาเหลือสามร้อย แล้วพออีกอาทิตย์หนึ่งสอง สามร้อย
เลว เข้าใจป่ะ แสดงว่าเขา เออนี่ต้องล้านหนึ่งแสดงว่าเขาไม่ไปไงคุณแม่

อาจจะไปแต่ว่าเขามิดชิดอ่า
ถ้ารูปอื่นไม่รู้ เขาแน่ใจไงว่ายังไงเนี่ยก็ไม่แบบว่า
แล้วคนที่เมาส์มาล่ะถูกไหม
ไม่เราก็อาจจะไปเห็นด้วยตา

ที่โชว์รูมเนี่ยรู้จักกับไอ้คนเมาส์เนี่ย

ก็เรื่องแบบนี้เนี่ยฉันก็ได้ยินมาตลอดเวลา

ได้ยินอย่างนี้อย่างสมมุติว่าเธอไม่มีปัญหา
เธอไปกับใครแบบว่าเป็นลี้ลับเนี่ย
และในสถานที่หนึ่งและในสถานที่นั้นเนี่ย

อีนางนั่นแหละตัวดีก็มาเล่าให้ฉันฟัง

รู้มีแบบว่าสายอยู่ประมาณแบบว่า

ทางทรงทางเซลล์เห็นออกมาพูดได้เลยเขาบอกอย่างนี้
ไม่ได้พูดถึงตรงนั้นเนาะ แหม อายุกันขนาดนี้เนี่ยนะฉันว่านะมันจะต้องมีอย่างนี้อีกเยอะ เออดังนั้นเนี่ยอย่าไปตื่นเต้นเลยเออการเปลี่ยน
ก็จบแค่นั้นแหละเส้นทางมันอีกยาวไกลลูกเอ้ยชีวิตของเรา
อย่างเงี้ยนะขนาดเราเนี่ยจะมา settle กับใครสักคนเนี่ยยัง
แบบว่าระหกระเหินมาไม่รู้กี่คนแล้วนี่นะเออไม่ใช่แม่ชีนี่
ที่อยู่อาสมจะได้แบบว่าทีเดียวจบใช่ไหม ปะโถ นี่ก็เออ เรา ยังไม่ได้คือแม่กำลังจะบอกว่าเราไม่ได้ออกบวชเพราะฉะ
นั้นเนี่ยคือ มันก็ต้องผ่านชีวิตอะไร มันก็ผ่านไปแล้วทำไมรู้
ป่ะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์แล้วแล้วเธอเคยเห็นไหม
เวลาคนแก่เนี่ยชอบมาว่าเราบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นสิลูก
จะทำอย่างนี้เราก็จะหันไปนี้ว่าเคยทำมาหมดแล้ว
นานไหมคุณแม่ ก็ไม่นานหรอก ไม่นานนี่คืออะไรอะ แต่งนะ ไม่นานคือแต่งนะ
ไม่มีไม่ขนาดนั้นโอ้ยไม่เอาเลย

มากสุดคืออะไรวะ ความว่าอะไร ไม่มี หมายถึงว่าเอ่อ เปิดตัวอะไร ที่ชัดเจนเนี่ยไม่ ต่อต่อ
ไม่เราเป็นกรยานมิตร

ช่วงนี้มุ่งในเรื่องของการทำงาน

อ้าวก็ฉันอยู่กับดาราเยอะอะ
อย่างหล่อน พี่เมย์ก็ไม่ต้องไม่ต้องมองคนอื่นของพี่เมย์ก็มี สรุปนี่

สรุปนี่มันจะเล่นกันเองหมดเลยใช่ไหม
คือไม่เอาตรงนะ เด็กนักเรียนของเธอล่ะ
หนูไม่เลยหนูโฟกัสที่เรื่องงานคุณแม่
เอาตรงๆมาไว้ใจไม่แองจี้ไม่ได้นะคะ น้องรถเมย์พี่พูดเลยไม่ไว้ใจไม่ ได้ ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้

เมาข่าวคนอื่นอยู่ๆก็มาหลอกว่าเราอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ตัวแว้งนะแว้งฟับมาทันที
หนูแวะมาแวงนะคะหนูเนี่ยนะคะ

เวลาที่เวลาใครเรียกไปพี่ไม่ให้กำลังใจแล้ว
เช้าๆแล้วก็มีใครเรียกหนูท่านองค์ไหนเรียกไปอีกเนี่ย

ฉันเหนื่อยแทน จริง เรียกไปอีกเดี๋ยวก่อนนะเราจะให้กำลังใจละเออ
ถามแทนคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็อยากรู้อย่างพี่เมย์เนี่ย
คนก็อยากรู้ว่ามีแฟนหรือยังอะไรยังไงอย่างนี้
มันก็ต้องมีคนคุยแหละแหมสวยขนาดนี้ถูกไหม

ไม่ใช่กสทชกส
พอตอนแรกไม่ต้องเรียกหนูนะคะเพราะว่าหนูไม่ทำ

ไม่ต้องเรียกหนูค่ะหนูไปหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
เรียกน้องแองจี้ไปน่าจะให้ข้อมูลครบกว่าค่ะท่านค่ะ
โกะไม่ได้ใส่ตุ้มหูสวยอย่างเดียวนะคะ

ขนตาปลอมสวยมากนางใส่ขนตาปลอม
ไม่ก็คืออยากให้ตา ฉ่ำไงเพราะว่า คุณ พระ
ข่าวใส่ไข่เขาโฟกัสหน้าไงแล้วก็

เออขนตามาเต็มจริง

อัปเดตเรื่องของน้ำท่วมที่คลองด่านกันค่ะ
คนก็ตกใจมากเพราะว่ามีเหตุผนังดินกั้นน้ำของคลองด่านเนี่ยนะคะ
ตรงประตูระบายน้ำโครงการส่งน้ำ
แล้วก็บำรุงรักษาชนหารพิจิตรตั้งอยู่ที่ตำบลคลองด่าน

คือตามข่าวตอนแรกออกมาคือเขาบอกว่าเกิดพังลงมา
ทำให้น้ำทะเลไหลทะลักเข้ามาแล้วก็ท่วมบ้านพักของเจ้าหน้าที่กรมชลประทาน
ต้องอบพยพคนออกจากพื้นที่เป็นการด่วนเลยนะคะ
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้ค่ะ
นายธริศสำรานเวศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมด้วยนายสุพศสุวรรณจิตหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการส่งน้ำ

ก็ลงพื้นที่แล้วก็ไปเร่งแก้ปัญหาคันดินชั่วคราวของโครงการ
ก่อสร้างประตูระบายน้ำที่มันพังเสียหายค่ะ
เนื่องจากว่าน้ำทะเลขึ้นสูงกว่าปกติ
โดยขณะนี้เนี่ยน้ำทะเลได้ลงหมดแล้วนะคะ
ซึ่งน้ำที่ท่วมบ้านก็แห้งหมดแล้ว
เหลือเพียงร่องรอยของความเสียหายเท่านั้นเอง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้เร่งซ่อมคันดินที่พังเสียหายยาวกว่า สิบสอง เมตรเนี่ย
แบบเร่งด่วนเลยเพื่อให้ทันป้องกันน้ำขึ้นในวันนี้
เพราะว่าเป็นห่วงว่าถ้าเกิดน้ำเกิดขึ้นสูงมาอีกเนี่ย

แล้วก็นำจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
ก็ไปเร่งทำความสะอาดบ้านเรือนกันด้วย
ก็คือหมายถึงว่าดินมันสไลด์

ดิน ที่กั้นไม่ได้พังแต่ว่าดินมัน ดินมัน

ซึ่งมันประจวบเหมาะกับช่วงนี้แบบน้ำขึ้นพอดี
ด้วยก็เลยแบบว่าน้ำก็เลยไหลทะลักเข้ามา
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าไอ้ที่กันไอ้ที่กั้นคืออะไรมันไม่ได้พังนะ

ก็คือพอฝนมันตกหนักมากมันก็แบบช้า

เกิดหลายที่เลยนะจะบอกให้บ้านเบอร์นี่สุดลงมาเลยทีเดียว

เพราะว่าเรื่องแบบนี้เราควรที่จะรู้เอาไว้เลยนะ
มันเป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนี้เลยนะ
กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาได้ออกข่าวสารนิเทศ
ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของข่าวลือต่าง
ในเรื่องของหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตรุ่นใหม่เนี่ยนะ
โดยระบุว่านายธานีทองพักดีรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศ
ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าว
อ้างว่ากระทรวงเนี่ยนะคะได้เตรียมลดคุณลักษณะการรักษาความปลอดภัย

เพื่อให้ราคามันต่ำลงแล้วก็อาจจะถูกปฏิเสธเข้าเมืองได้
โดยยืนยันว่าในส่วนของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างกระทรวงเนี่ย
เขาให้ความสำคัญกับการดำเนินการที่โปร่งใส
แล้วก็ตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนเลยทีเดียว
โดยโครงการจ้างผลิตหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ระยะที่ สาม
มันจะเป็นโครงการที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการ
กำกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะคะซึ่งอีกทั้งเนี่ยเป็นโครงการที่เข้าร่วมข้อตกลงคุณธรรม
เข้าร่วมด้วยในทุกขั้นตอนตลอดจนมีการแต่งตั้งบุคลากรผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานภายนอก
เป็นกรรมการในคณะกรรมการทุกชุดด้วยเช่นกัน
ทำไมมันถึงจะต้องแบบว่าให้ความปลอดภัยกับเรื่องของหนังสือเดินทาง
เพราะว่า การทำหนังสือเดินทางเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณภาพต่ำนะ
มันจะทำให้หนังสือเดินทางไม่สามารถที่จะเข้าไปในประเทศอื่นได้
เพราะว่าถ้าคุณภาพที่ดีนะคะเดิมเนี่ยเขาจะต้องมีการจัดเก็บม่านตานะ
เพื่อที่จะเพิ่มการจัดเก็บเพียงไม่ใช่เพียงเฉพาะใบหน้าหรือว่าลายนิ้วมืออย่างเดียวนะ
ซึ่งข้อมูลเนี่ยเขาเรียกว่าชีวมาศเนี่ย เป็นคุณลักษณะความปลอดภัยสำคัญสูงสุด
ในการป้องกันการปลอมแปลงหนังสือเดินทาง
ค่ะ นั้นผู้ที่มาประมูลเนี่ยนะที่จะทำหนังสือเดินทางเพราะในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ามีสาขาการทำหนังสือเดินทางสะดวกสบายมาก
มีไปหมดทุกที่ทุกจุดเลยใช่ไหมใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปทำตรงนั้นได้ก็มาประมูลเนี่ยนะคะผู้ชนะประกวดราคาได้คะแนนเนี่ย
ในส่วนของเกณฑ์ประสิทธิภาพด้านคุณลักษณะความปลอดภัยสูงเป็นลำดับแรกเขาจะมองอันนี้มากกว่านะคะ
ไม่ใช่ว่าจะมาลดต้นทุนแล้วก็จะมาแบบทำซีซัวอย่างนี้
เดี๋ยวเวลาผ่านไปต่างประเทศอื่นนี้เขาก็ไม่ให้เข้า
เพราะเดี๋ยวนี้มันจะง่ายมากแค่เอาหนังสือเดินทางเนี่ยเสียบนะ
มันสแกนบอกหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่า
ไอ้นี่รอดไม่รอด แป๊บเดียวนะได้เลยแล้วรู้เลยนะ เออ
จริงไม่จริง อ่าเนี่ยมันจะไวมากเลยทีเดียว จริง
ดังนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะมีเนี่ยวิธีการเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเทคโนโลยีในการใช้เนี่ยนะฮะ
มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วในช่วงระยะดังกล่าวนี้
ในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่แบบนี้นะคะ
ซึ่งในปัจจุบันมีหลายประเทศมากเลยนะคะ
ที่ใช้เทคโนโลยีสร้างภาพเหมือนจริง
คุณเข้าใจคำนี้ไหมนี่กลายเป็นไม่ใช่แค่ม่านตาแล้ว
เป็นภาพเหมือนจริงขึ้นมาเลยทีเดียวด้วยเลเซอร์นะคะ
อย่างฟินแลนด์แล้วก็ซิงคโปร์เนี่ยนะฮะสองประเทศเนี่ย
เขาก็ได้ทำกันไปแล้วเรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะ
ดังนั้นถึงได้บอกว่าต่อไปนี้เนี่ย คนที่จะไปทำหนังสือเดินทางเนี่ยจะรวดเร็วมาก
เมื่อก่อนจะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที

ต่อไปนี้ถ้าจะเป็นในลักษณะของแบบนี้แค่สิบสองนาทีจบ

ถือว่าเป็นการเอ่อเอาเอาเทคโนโลยีมาทำให้มันก้าวหน้ามากขึ้น

เดี๋ยวปิดเบรกก่อนช่วงหน้า ร่ำรวย

เขาบอกว่าขับรถมาอยู่หยุดยางแตกตรงต้นโศก
รถขับพุ่งไปชนเหรอ นี่ไง

ค่ะ คุณพระ ถ้าเกิดเราไปงานศพงานหนึ่งแล้วจู่ๆเนี่ย

อยู่ดีกันมีชีวิตขึ้นมาเฉยเลย

เราดีใจ ไม่ก่อนดีใจเราต้องตกใจวิ่งหนีก่อนล่ะ

เฮียนมากนะอย่างนั้นชาวบ้านก็ต้องคิดอย่างนั้นสิจ๊ะหนู
เอาเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะคะ

นายโมฮัมมัติฟูกันหนุ่มอินเดียวัยยี่สิบปี
อยู่ดีก็ฟื้นจากความตายอย่างเหลือเชื่อค่ะ

ที่ถูกแพทย์วินิจฉัยแล้วว่าเสียชีวิต

กำลังทำพิธีศพที่เมืองลักนาวนะคะ

แล้วก็ผู้ที่มาร่วมพิธีศพเป็นอย่างสูง

พยานที่อยู่ในพิธีศพบอกว่ากำลังเตรียมจะฝังศพ
มีบางคนเริ่มเห็นว่าแขนขยับ

ไหว โดยหลังจากนั้น
ฟื้นจากความตายขึ้นมาญาติญาติก็ตั้งสติค่ะ
ตั้งสติได้ปั๊บก็เลย รีบนำนายโมฮัมหมัดไป ส่งที่โรงพยาบาลเพื่อจะให้แพทย์เนี่ยตรวจสอบร่างกายในทันทีแล้วแพทย์ก็ระบุว่าเออเขายังมีชีวิตอยู่อ้าวแต่ก่อนหน้านั้นแพทย์ระบุบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วนะ หาจ้ะ หาจ้ะ
ก็เลยรีบนำเครื่องช่วยหายใจมาช่วยให้หายใจขึ้นมาก่อน
นานหลายชั่วโมงอย่างนี้นะสมองมันไม่ตาย
ใช่อะหมอรู้เขาหายใจอยู่แล้วหมอวินิจฉัยผิดมะหรือว่าไม่เกี่ยว
ใจเพราะว่าทางญาติเองเขาก็รู้สึกอย่างนั้น

คือนายโมฮัมหมัดเนี่ยประสบอุบัติเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วก็แพทย์เขามีการรับรองเรียบร้อยว่าเสียชีวิต
หลังจากผ่านพ้นการรักษาไปได้เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็บอกว่าเสียชีวิตแล้วก็ให้ข้อมูลมาด้วยบอกว่าญาติบอก
แจ้งกับโรงพยาบาลว่าตัวเองไม่มีเงินค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วย

ก็เคยเป็นว่าจากการฟื้นหลังความตายญาติญาตินายโมฮัมหมัดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
เขาได้รับการกระทำที่ไม่เหมาะสมจากการวินิจฉัยของแพทย์
ว่าอย่างนั้นนะเหตุการณ์นี้ก็สร้างความบอบช้ำให้กับครอบครัว
เหมือนกับพอมันมีอะไรเกิดขึ้นครอบครัวก็เลยไม่ยอมจ่ายอะไรอย่างนี้

นะ ก็กำลังเล่าเรื่องผีอยู่ว่าใครจะมาแกล้งไง ไม่

ดูหน้ามันดิหน้ามันก็เหมือนไหมล่ะ
โอ้ตกใจหมดเลยอะพี่อะ
เออ ตกใจหมดเลยอะ

โอ้ยตายแล้วตกใจมาก

หัวหน้าแพทย์ของเมืองก็ยังบอกว่ากำลังสืบสวน
แล้วก็ตรวจสอบแนวทางการปฏิบัติงานของโรงพยาบาลดังกล่าว
ว่าแบบเอ๊ะทำไมทำการวินิจฉัย

คือต้องเอากลับมาวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกทีนึง
หรือว่าที่เขาบอกว่าเขาไม่มีสตางค์หรือเปล่า
เลยบอกว่าเสียชีวิตจะได้ออกไปอะไรอย่างนี้
ไม่รู้อะไม่มีการบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอะ

แต่อยู่อยู่ดีนี่คนนี้ก็ดวงแข็งนะ

คุณภาพชีวิตน่าสงสารที่สุดเลย
หรือว่าปกติเวลาถ้าสมมุติของทางอินเดีย
เวลาจะฝังอาจจะยังไม่ได้แบบใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้หนูคิดว่านะน่าจะเป็นแบบนั้น

อ๊ะแต่ตื่น แต่สมองล่ะ

เจนที่เขาไปเลี้ยงสมองล่ะ ฉันว่าเขาหลับเฉยๆแหละ สมองไม่ตายคุณแม่ก็ยังมีออกซิเจน หลับ
ไปแล้วแบบอาจจะหยุดหายใจไปแวบเดียว
เดทได้อย่างนี้นะ เก่งมาก รู้เลยอันนี้งง

ญาติคนอินเดียเนี่ยนะเขาแบบคุณภาพชีวิตเขาแบบ เขาน้อยนิดมาก

บอกว่าไปก็ไปบางทีเนาะ เออเขาไม่รู้เรื่องเลย
เธอไม่เห็นเหรอเวลาบางทีก็ถอนฟันอยู่ริมถนนอย่างนี้
แต่หนูเห็นที่ เขากระโดด ขึ้นรถไฟ แล้วบางคนก็โดนรถไฟเหยียบช่วยชีวิต แปลก

ก็ไปเลย เออก็จบชีวิตเขาแบบคุณภาพแบบไม่มีและคุณค่าของชีวิตก็น้อยมาก
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องโทรศัพท์จำเอาไว้เลยนะครับคุณผู้ชม
กับเด็กนี่ยิ่งต้องให้ความสำคัญมากเลยทีเดียว
เพราะมันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วปัญหาของการติดโทรศัพท์มากจนเกินไปในวัยเด็กเนี่ยนะคะ
ก็เผยเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนจีนอายุสิบสามอายุสิบสามเองนะ
ที่มณฑลเจอเจียวนะก็มีแบบว่าวันเกิดของเด็กคนนี้
แม่เขาก็เลยแบบซื้อโทรศัพท์ให้เป็นของขวัญวันเกิด
ที่ซื้อให้เนี่ยสาเหตุเพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยเขาไม่มีเวลาทำงาน
เขาไม่มีเวลาที่จะอยู่กับลูกแล้วก็ทำงานเยอะมาก
ดังนั้นก็ให้ใช้วิธีการติดต่อกันโดยใช้โทรศัพท์เอาก็แล้วกัน
เด็กคนนี้เนี่ยพอได้โทรศัพท์มาพอคุณแม่คุณเอ้ย
อยู่กับโทรศัพท์เนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยนางอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย

คุณเชื่อไหม มันก็เกิดอาการแบบว่าอยู่อยู่วันหนึ่งเนี่ย
เด็กคนนี้เนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็อยู่ก็เกิดอาการคุ้มคลั่ง
เอาหัวเนี่ยนะไปโขกกับกำแพงโขกโขกโขกกำแพงโขกโขกไม่หยุด
ครูบอกว่าไอ้ย่าหยุกเดียวนี่

โขกไปโขกจนกระทั่งในที่สุดตัวเด็กคนนี้นะหมดแรงแล้วก็ล้มฟุบลงไปเลย
พอล้มฟุบลงไปเนี่ยนะก็เกิดหน้าเนี่ยก็มีอาการแบบกระตุกชักเกร็งขึ้นมา
ร่างกายก็เกิดการไม่ตอบสนอง
ครูก็ต้องเรียกพ่อแม่มาพ่อแม่ก็แบบว่าแม่ก็มาดูแล้วแบบพูดด้วย
บอกว่าอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยนะนางก็ไม่หยุดนางก็ทำทำทำจนกระทั่งแบบ
พอหมดสติไปเนี่ยแม่เรียกยังไงเนี่ยนางก็ไม่ฟื้นแหละ
ก็เลยต้องส่งตัวไปรักษาใช้เวลารักษาอยู่ประมาณยี่สิบแปดวัน
เกือบเดือนนะ เดี๋ยวนะ อัน นี้คือเขาทำไมเขาถึงโขลกอะคะอาการไม่ดี ขึ้น
เรื่องก็คือว่า เขาตรวจพบรายละเอียดของไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกาย
แล้วผลเนี่ยที่ทดสอบออกมาแล้วเนี่ยนะวินิจฉัยว่าเป็นโรคนะพอใช้อย่าง
เพราะว่ามันมันคือมันเพ่งอย่างนี้คือไม่มีการหยุดไงอยู่อย่างนี้ตลอดยี่สิบ
ไอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเธอเข้าใจคำนี้ไหม
มันก็เลยแบบว่าทำให้แบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันต่ำเนี่ย
มันก็เกิดโรคที่เกี่ยวกับไข้สมองเนี่ย

ก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้นะฮะ

ไม่ได้การพักผ่อนแบบนี้ที่เหมาะสม
ระบบภูมิคุ้มกันมันก็จะแบบว่าอ่อนแอถูกไหม

พฤติกรรมของเขาเนี่ยกลายเป็นเด็กทารกเลยนะ

ทำอะไรก็ไม่ได้เลยกลายเป็นเด็กทารกขึ้นมาเลยทันที

กินยารักษาเยียวยาไปเรื่อย

พอสิบสองวันปั๊บเนี่ยร่างกายก็ค่อยฟื้นตัว
เขาก็สามารถที่จะจำตัวเองได้
จำแม่จำพ่อได้

ก็ต้องมาระมัดระวังกันนะ เรื่อง ราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีโทรศัพท์โทรศัพท์ ฮะ
พ่อแม่ก็อาจจะรู้สึกว่าอยากให้ลูกนำเทรนด์ดูเทคโนโลยีต่างๆ
แต่ว่าใช้มากเกินไปก็น่ากลัว
อะถามหน่อยค่ะ ชื่อเรื่องอาถรรพ์กันบ้างไหมคะคุณแม่คุณรถเมย์ขา

คนเฉย อาจจะเชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่าใช่ไหมคะ
แต่เรื่องราวที่บุโกะจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องราวเขาบอกว่าอาถรรพ์ต้นโศกที่รถกระบะอยู่ๆเนี่ยนะครับ
มาอยู่ดีๆนะก็ล้อหลุดยางแตก
ขับพุ่งชนเลยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพในข้างหลังเรานี่นะคะ
เขาบอกว่าวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย อาสากู้ภัยนะคะ จังหวัดระยองได้รับแจ้งว่ารถกระบะสีบรอนซ์เงินนี่นะ
เสียหลักพุ่งชนนะฮะต้นไม้บริเวณด้านหน้าโรงรับจำนำเทศบาลเมืองมาบตาพุด
จึงได้รีบไปตรวจสอบแล้วก็ไปช่วยเหลือ พบนายพุทธิพงศ์
นะฮะอย่างที่บอกว่าอายุ สี่สิบสอง ปีนี่นะคะ เป็นคนขับขี่รถกระบะดังกล่าว
ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยเลยนะ นะจากการตรวจสอบร่างกายภายหลังพบว่า อืม
ฝั่งซ้ายเนี่ยอย่างที่บอกยางแตกนะฮะแล้วก็พุ่งชนกับต้นโศกริมถนนทางเท้าฮะ
ที่คนผ่านไปผ่านมาจะเห็นได้ง่ายๆเลยอย่างแบบเนี้ยนะ
เขาบอกว่าอยู่ๆขับมาเลยนะเขาเล่าให้ฟังว่าขับมาจากการเสร็จทำงาน
ก็ขับมาปกติเลยขณะนั้นเองนะเขาบอกว่าด้านหลังก็เกิดเหมือนยางแตกกระทันหัน
อืมทำให้รถเสียหลักนะท้ายสะบัดนะ
แต่ตนอย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บและรู้สึกอะไรเลย
คุณเขาเชื่อว่ายังไงรู้ไหมฮะ เขาบอกว่าที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากการเกิดยาง เขาบอกว่า

เพราะว่าเขาเนี่ยมียัน รูปเต่า หืม
หลวงปู่หมุนจังหวัดสระแก้วที่เคารพบูชาติดเอาไว้หน้ากระจกรถ
ก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่พลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ
เขาก็บอกว่าไงรู้ไหมจุดเกิดเหตุตรงเนี้ย
มันมีอาถรรพ์เพราะมันมีตัวตายตัวแทนบ่อย
เป็นจุดลี้ลับที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยล่ำลือตลอดเวลาว่าตรงจุดเนี้ย
ส่วนมากเนี่ยจะมีคนมาตายตรงเนี้ยบ่อยๆ

วุฒิพงศ์นี่นะขับรถมาเนี่ยนะฮะก็น่าจะมาเป็นตัวตายตัวแทน
แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นเพราะว่าเขาติด ไหนนะ
แถวมาตาพุธจังหวัดระยอง หน้าโรงรับจำนำ
มันเป็นช่วงแบบกับรถหรือว่าเป็นช่วงแบบอะไรที่มันแบบ
ที่บอกว่าชาวบ้านก็พูดกันไปต่างๆ

ถ้าอย่างนี้มันก็คิดได้เพราะว่าขับรถมาตั้งนาน
เป็นเป็นยี่สิบสามสิบ สี่ สิบกิโลแต่งแต่งตรงนี้ ทำไมอยู่ดีไม่ แต่งอืมพอ
เขาบอกตรงต้นโศกต้นนี้นะเหตุการณ์มีคนนะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตตรงนี้นะ
เยอะ อืมใช่ นะฮะ บ่อยๆอะไรอย่างนี้โอ้ มันก็
บังเอิญไปอยู่ตรงจุดตรงต้นโศกพอดีคนก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นกัน
น่ากลัว อะไรจ้ะแม่ ผีมา แต่ช่วงหน้าไม่มีผีแล้ว มีแม่ชม กุ๊กกุ๊กกู ผีไง ช่วงนี้ ไม่แล้วนะ
Fashion Week ที่ปารีสนะคุณแม่ จัดเต็มทุกวันเลยนะ เออเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันค่ะ เดี๋ยวมา ชนะเลย
มามาดูลูกสาวดิฉันเดี๋ยวต้องเล่าอย่างนี้ก่อน
ว่าทำไมลูกลูกชมพู่ของดิฉันเนี่ยเขาถึงได้ไปแบบว่า Paris Fashion Week อยู่ตลอดเวลา
ช่วงนี้เป็นช่วง haute couture ของของ autumn winter อ่าฮะนะคะ
ดังนั้นเนี่ยแม่ชมเนี่ยเขาเป็น ambassador ของ L'Officiel L'Officiel ใช่
ดังนั้นเนี่ยเขามีคอนแท็กกันระหว่างหนังสือกับ ดีไซเนอร์ของทุกอัน
นั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าได้บัตรเนี่ยเพื่อเข้าไปดูแฟชั่นโชว์ได้ด้วย
หนังสือ L'Officiel เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเอาเสื้อผ้ามา ให้เลือก
ให้เลือกเลยจาก ดีไซเนอร์ต่างๆซึ่งไม่ไม่ยากเลยเราไปดูไปดูนางแต่งตัวไปดูแฟชั่นโชว์กันดีกว่า ว่าจะ ใส่แบรนด์ไหน
คนนี้นางก็ใส่นี่เลยเป็นชุดที่แบบว่าสวยงามไปดูผมก่อนมีผมหน้าม้าทำไปดูเป็นเด็กสาวขึ้นมาเลยทันทีนะคะ
กระโปรงเหนือเข่าเล็กน้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเกาะอกนะก็มีสายพาดขึ้นไปนะตรงบริเวณไหล่อืม
มันก็เป็นฝรั่งเศสด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยอย่างอย่างอืม

เป็นดีไซเนอร์อยู่ปีแปดสิบคนเดียวที่ยังมีชีวิต
คือก็ยังมีชีวิตที่ทำงานอยู่
บอกฉันไม่ทำแล้วฉันก็ขาย

คนอื่นทำไปอะไรอย่างนี้
ก็ดูสวยทุกวันทุกลุคจริงก็มีสวยอีกเยอะมากเลย
คราวนี้นางก็ไปเดินแฟชั่นโชว์ finale ให้กับ แบรนด์แบรนด์แบรนด์ดังมากในยุโรป ใช่แบรนด์

พวกนี้เป็นพวกเจ้าของไอ้ดีไซเนอร์เป็นแขกทั้งนั้นเลยนะ

แล้วก็อะไรนะ อะไรอีกอันหนึ่งที่เขาใส่วันแต่งงานน่ะ
อาชีก็แขก ไม่ อีกอัน สิ เออเนี่ย จำได้แต่ อาชี
พวกนี้แขกแขกแบบว่าแขกแบบอินเดอร์อี

ในโลกโซเชียลกำลังพูดถึงหนุ่มคนนี้
เป็นนุ่มชาวเมียนมาร์เขาบอกว่าเป็นนายแบบ
เจ้าของรองเท้าเบอร์สี่สิบสาว
ตอนนี้สาวไทยทุกคนกรี๊ดกรา
เป็นคนพม่าเลยนะแม่เป็นลูกครึ่งนะหนูว่า

สูงประมาณ ร้อยแปดสิบห้า นะ ใช่ โอ้ my.
เขาสูงเนี่ยห้าฟุตสิบนิ้วนะคะ
ขนาดหน้าอกแหมเขาบอกละเอียดหมดเลยแล้วนะ

ปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเองก็หันมาไว้ผม
ยาวบวกกับรอยสักเข้มเขาศักดิ์ด้วย

จะถูกใจสาวกันมากขึ้นนะคะ

หน้าตาเขาเนี่ยละไม้คล้ายกับ

คิมซูฮยอนด้วยผสมกัน

เขากลายเป็นแบบหนุ่มที่แบบโด่งดังมาก

วัยละอ่อนก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย
จนกระทั่งมาในช่วงสองถึงสามปี
หลังนี่เองค่ะเจ้าตัวเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น

ก็มีโฆษณาในมือหลายตัวมาก

เครือข่ายโทรศัพท์ของเมียนมาร์เอง
พร้อมกันนี้ก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์เครื่องสำอาง

ก็ทะลุไปหนึ่งล้านคนแล้ว
ส่วนอินสตาแกรมอินสตาแกรมชื่อตามยังเนี่ย

P A I N G ก็คือไป ไปอะ

คอง เพราะว่าตามจากชื่อเขาไป คอง

ก็เป็นเรื่อง ตอนนี้ไอจีก็ไปสองแสนคนละ

มันเป็นภาพที่คนแชร์ก็คือเขานั่งอยู่ที่

ไม่ทราบแน่แต่คิดว่ามีน่าจะยาก อย่า ภาวนาว่าอย่าเป็น

พอคุณเจนี่เขารู้สึกเดี๋ยวจะอ้วนหรือเปล่า
ใจไง ปลอบใจปลอบใจ เดี๋ยวกลับ
มาค่ะ ที่ข่าวของคุณเจนนี่กับคุณมิกกี้บ้างตอนนี้ท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะ เรื่องราวนะคุณมิก
คุณมิกกี้เนี่ยนะแฟนคุณเจนนี่เนี่ยเขาก็อัปเดตเรื่องราวข่าวของภรรยาเขาอย่างที่ตั้งท้องมา สี่ เดือนแล้วว่า ฮะ
คุณเจนนี่เองเนี่ยก็เหมือนกับคือเคยหุ่นดีมาก่อน
อยู่มาตั้งท้องมันก็ต้องมีนอยบ้างแหละ สาวๆว่าอุ้ยจะ อ้วนขึ้นไหมน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นไหมเป็น ธรรมดา
เพราะฉะนั้นก็ต้องบำรุงนะกินนู่นกินนี่ลงไปเพื่อลูกอีกหนึ่งคนนะคะ

หลังจากที่คุณเจนนี่เนี่ยคลอดน้องเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ต้องกลับมาออกกำลังกายอยู่แล้วเพราะเขาเป็นสายกีฬา
แต่คนก็ไปดูไปจับ ไม่ใช่ไปจับ

ไปคอยสังเกตการณ์ว่าเขาไม่เปิดเผยเพศลูกไง

แต่คุณมิกกี้ดันไปโพสต์ภาพชุดกีฬาสำหรับเด็กผู้ชาย

อ๊ะตอนนี้เนี่ยลูกเนี่ยสรุปว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย

เพราะว่าเพิ่งสี่เดือนกว่าๆเองตอนแรกก็ตื่นเต้น

หลายคนก็อยากรู้ไงฮะว่าเอ๊ะสรุปลูกคุณเจนนี่เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แต่ด้านมีคนไปจับ
คือเพราะเราไปจับประเด็นเล็ก ๆ น้อยๆว่า ลงรูปพี่ไปทะเล คุณเจนนี่อะ
แล้วก็ลงรูปเทวดาผู้ชายเด็กผู้ชาย
คนก็เอ๊ะ ไปประจวบเหมาะคุณมิกกี้ลงชุดกีฬาสำหรับเด็กผู้ชายเนี่ย
คนก็เลยคิดในใจว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่า
แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ไม่ บอกนะว่าเป็นเอ่อผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ บอกอยู่ดี
แต่ประเด็นหลักๆเลยคือ ตอนนี้น้ำหนักเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะ แน่น

เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนที่พอคลอดกลับมาเสร็จอย่างแม่ชมเงี้ย

ลิเดียก็เหมือนกันแป๊บเดียวเองคลอดปุ๊บกลับมา

ดังนั้นคุณแม่ที่ตั้งท้องอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ยน้ำหนักจะเพิ่มมากขึ้น
มีการกลัวมีเออ

ผู้หญิงที่ท้องเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ นะ ได้ ได้

กี้เองเขาก็เป็นเอ่อเหมือนคน train ออกกำลังกายด้วย

เขาจะบอกเรื่องพวกการออกกำลังกายเรื่อง

เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวยิ่งเป็นสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
คือก็ต้องแนะนำเรื่องเทรนด์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

ซึ่งว่าตอนนี้เชื่อว่าพรีเซนเตอร์หลาย ๆ ตัวเนี่ยต้องรุม จีบ แน่ ๆ เลยนะคะ คุณเจนนี่เนี่ยนะคะ รอแล้ว เนาะ จะบอก
ไปดูความหวานของน้ำหวานกับกวางบ้าง
สองคนนี้นะเขาก็มีคนไปจับประเด็น
เห็นรูปถ่ายออกมาว่าแบบว่าไปแบบว่าแต่งอะไรนะไปดูชุดเจ้าสาว
เรียกว่า fitting ไหมแม่ ไป ไป เออก็มันก็ แล้วเขาไอ้นี่แล้ว นี่
เขาก็แจงแล้วนี่ ใช่ว่าจะแต่ง ว่าเขาจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
เขาก็ขอกันไปแล้วนี่ แค่นั้นเอง

เขาบอกว่าอย่างต่ำห้าชุด

เขาเป็นคนไม่เคยใส่ชุดไทยเขา
ก็มีความรู้สึกว่าเขาจะใส่แล้วเขาจะลุกเขาจะเป็นยังไง
นะเกือบหมดละ ก็เลยนางก็เลยลองด้วย
นะก็แสดงความยินดีใกล้แล้ว
นะเดี๋ยวก็จะได้ไปฉลองนะฮะสมรสกันเลยทีเดียวเชียว
ว่าคุณแม่ไปไหนครับนี่ทำไมสวยจังเลย ทำเปลี่ยนผม อ๋อคุณแม่

วันเกิด โอ้โห วันเกิดใครวันเกิดใครคะ

แล้วดิฉันเนี่ยก็จะต้องไปประกวดกับเขาด้วย

ปารีเซียงสาวปารีเซียง แล้วก็ไปทำผมอย่างนี้ อ่า

ทำผมเป็นแบบว่าจับลงจับลอนอะไรขำ

ถ่ายรูปลงมานะคะน้องขอดูหน่อย

เพราะเสียใจไม่สนุกละ
นี้เราไปกันดีกว่านะคะวันศุกร์ก็สุดสัปดาห์ขอให้มีความสุข